เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนที่นำมาเตือนภัยเตือนใจกันนะครับ
มีกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่บันทึกภาพเอาไว้ได้
เป็นช่วงเวลาที่รถคันนี้ได้รับสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับ

แต่ว่าจู่ก็มีรถกระบะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเร่งเครื่อง
ฝ่าสัญญาณไฟแดงมาก่อนที่จะเบรกกระทันหัน

โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าอันตรายอะไรนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไป
ตามถนน ก่อนที่จะจอดรอสัญญาณไฟเพื่อเลี้ยวขวา โดยมีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ด้านหน้า ขณะที่รถทางตรงยังได้สัญญาณไฟเขียว เมื่อได้สัญญาณไฟเลี้ยวขวา รถกระบะคันหน้าขับออกไปก่อน เป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะสี่ประตูขับมาทางตรงด้วยความเร็ว
และเบรกกระทันหันจนเสียหลักพุ่งชนรถเจ้าของคลิปอย่างจังก่อนพลิกตะแคง
จุดเกิดเหตุคือถนนสุวรรณภูมิ สาม หรือถนนเลียบรันเวย์สนามบินสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ
สังคมออนไลน์คาดว่ารถกระบะคันนี้เร่งเครื่องมาด้วยความเร็วฝ่าสัญญาณไฟแดง
เพราะรถตู้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามชะลอหยุดแล้ว
ซึ่งเจ้าของคลิปบอกว่าโชคดีที่ครั้งนี้แค่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะแอร์แบ็กทำงาน แต่ความโชคดีก็อาจจะไม่เกิดขึ้นซ้ำสอง
แล้วถูกรถไฟพุ่งชนอย่างจังจนกระเด็นขึ้นมาบนถนน
รถได้รับความเสียหายเกือบทั้งคัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์แล้วเสียหลักตกข้างทาง
ส่วนหัวของรถยื่นเข้าไปในรางรถไฟ
ถูกคุมตัวไปโรงพักและอยู่ระหว่างรอรถยก
แต่น่าเสียดายที่รถยกมาถึงหลังเกิดเหตุเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น
แต่ก็นับว่าเป็นโชคดีที่ไม่มีคนอยู่ภายในรถ
ขณะที่ภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้บันทึกภาพขณะขับไปตามถนน
สายปราจีนบุรีบ้านสร้างอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีแต่
ขึ้นมาถึงทางโค้งก็พบรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งวิ่งสวนเลนไปฝั่งตรงข้าม
แล้วถูกรถกระบะบรรทุกตู้ทึบที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนจนกระเด็นตกข้างทาง
เสียหลักมาชนกับรถเจ้าของคลิป
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถกระบะทั้งสองคันพังยับเยิน
ห่างออกไป ยี่สิบ เมตร พบรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าจมอยู่ในโคลนข้างทาง
นางสุนีปาริยวงศ์อายุ สี่สิบ ปีคนขับขี่ได้รับบาดเจ็บขาซ้ายขาดและขาขวาหัก
กู้ภัยต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเร่งนำส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร

จากการสอบสวนทราบว่านางสุนีขอยืมรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนไปทำกุญแจรถในตัวเมืองปราจีนบุรี
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังเลี้ยวรถไปฝั่งตรงข้ามเพื่อขี่ย้อนสอนกลับเข้าบ้าน
ที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นรถบรรทุกแก๊สเสียหลักพลิกตะแคงอยู่ร่องกลางถนน
สายชลบุรีแกลงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีทำให้ถังแก๊สกว่า สามสิบ ถังหล่นกระจัดกระจาย เสาไฟฟ้าส่องสว่างถูกชนได้รับความเสียหาย
นัฐกรวังชาคนขับรถบรรทุกแก๊สบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังนำแก๊สไปส่งให้ลูกค้า

พยายามเร่งเครื่องแซงรถบรรทุกสิบล้อ
แต่รถกลับเสียหลักหมุนชนเสาไฟส่องสว่างและชนต้นไม้ตรงเกาะกลาง

ถนนลื่นครับพอดีผมจะหลบไอ้ สิบล้อจะแซงขึ้น ผมก็
เลยลื่นเหรอถนนเปียกพอดี

เป็นไรไหม นิดหน่อยครับผม
ซึ่งจากการสังเกตพบว่าดอกยางของรถบรรทุกคันนี้สึกโล้น

นี่อาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น